ที่ไม่ต้องอดใจไว้ก็คือพบกับหมอไก่พ่อพาทินีกันได้เลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับหมอไก่ครับ
จำได้วันนี้ตั้งใจดูมาก
เพราะเมื่อวานนี้ให้หมอไก่บอกไปแล้วว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไร
จะมาเช็คดวงว่าราศีไหนที่มีเกณฑ์ที่จะได้ลาบจากการเสี่ยงดวง
โอ้โหมันช่างเหมาะเหม็งตรงเผงอะไรขนาดนี้

เริ่มเลยแล้วกันนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้
ราศีไหนที่มีเกณฑ์เสี่ยงดวงแล้วรวยคะ
ราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีกรกฎ

ใช่ค่ะชาวราศีกรกฎนะคะจริงไม่ได้ดีเฉพาะในเรื่องของการเงินนะ

ดวงเขาดีแบบแพ็คคู่

ดีทั้งเรื่องการงานด้วยการเงินด้วย
นะแต่ว่าในช่วงนี้โอ้โหการเงินเขาโดดเด่นเป็นพิเศษ
ใครอยู่ใกล้อาจจะรู้สึกว่าโอ้โหเขาเนี่ยมีออร่า

มีเงินมีทองว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่เลยค่ะนะคะถ้าสมมติว่าช่วงที่ผ่านมานะคะชาวราศีกรกฎ
มีปัญหาในเรื่องของการเงินใช้จ่ายมากเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เนี่ย
ในตอนนี้เรียกว่าพลิกจากร้ายกลายเป็นดี

การเงินกลับมามีความเสถียรมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ
แล้วมีแนวโน้มว่าจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย
รายได้จากการทำงานนี่แหละจะมีมากขึ้น

คือชาวราศีกรกฎนะคะมีโอกาสที่จะได้ลาบจากการเสี่ยงดวง
นี่ตรงเลยจะได้ลาบจากการเสี่ยงดวงใช่ไหมคะ

ถึงแม้ว่าลาบตัวนี้อาจจะไม่ได้ทำให้ชาวราศีกรกฎ
พลิกจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีในช่วงข้ามคืนนะ
แต่ก็ทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยโอ้โห
เรียกว่ามันมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป

ไม่ได้หวังว่าจะต้องถูกรางวัลที่หนึ่งเสมอไป
แต่พอเป็นกำลังจิตกำลังใจให้กันเล็กน้อย

นะคะแต่อยากจะฝากชาวราศีกรกฎไว้นิดนึง
คือช่วงนี้ดวงของชาวราศีกรกฎกำลังมา
ไม่ใช่ว่าดีเฉพาะแค่วันพรุ่งนี้

เพราะฉะนั้นเนี่ยขอฝากให้ชาวราศีกรกฎนะคะ
ในช่วงนี้หมั่นทำบุญ
ทำบุญไหว้พระสวดมนต์บ่อย
โดยเฉพาะวันพระเนี่ยอย่าให้ขาดนะคะ
การไหว้พระการถวายน้ำแด่พระพุทธรูป
การถวายดอกไม้พวงมาลัย

เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะหมั่นทำบุญ

เพื่อที่จะได้มีโอกาสที่จะได้ลาบก้อนใหญ่ในวันข้างหน้า

สำหรับราศีกรกฎช่วงนี้ก็ถือว่า

เรื่องของเงินทองโชคลาภอะไรอย่างนี้ว่ากันไป
แต่ไม่ได้หมดแค่นี้ยังมีอีกหนึ่งราศีก็คือ

ดวงการเงินเนี่ยเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา
ในตอนนี้ถือว่าดีขึ้นอย่างมากเลย
ดวงของเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลาบจากหลากหลายช่องทาง

จริงพื้นฐานดวงชะตาของชาวราศีสิงศ์
เขาเป็นคนที่เจ้าโปรเจกต์
เขาชอบคิดนู่นคิดนี่อยู่ตลอดเวลา

เขาอาจจะคิดว่าเขาจะไปลงทุนอะไรดีไหม
จะลงทุนเสริมทำอาชีพเสริมดีไหม
การปรับปรุงกิจการคือเขาเป็นคนที่ไม่หยุดอยู่นิ่ง

ใช่ค่ะแล้วในช่วงนี้เนี่ยเขามีโอกาสที่จะได้ลิเริ่ม

ลงทุนงานใหม่ทำกิจการอะไรใหม่
ซึ่งมันจะให้ผลตอบแทนกับคุณเนี่ยโอ้โหมาก

ค่ะ นะคะถ้าสมมติว่าจะถามในเรื่องของการเสี่ยงดวง
ว่ามีไหม คือดวงมีโอกาสเออ
มีโอกาสได้ลาบแบบพอหอมปากหอมคอ

ใช่ไหมกำลังดีเลยนะคะ
ก็คือราศีสิงศ์นั่นเองอยู่ในเกณฑ์ดี
แล้วอย่างนี้เราจะต้องแบบเสริมดวงอะไรยังไงไหมคะสำหรับราศีสิงศ์
นะคะชาวราศีสิงศ์ขอให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกน้ำ

น้ำใช่ค่ะการถวายปัจจัยค่าน้ำ
การไปทำบุญวัดใกล้น้ำก็ได้เช่นกัน
เอาล่ะและอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีมากนะคะ

ค่ะสำหรับชาวราศีกันนะคะถ้าเทียบทั้งสิบสองราศีเลย
ในเรื่องของโชคลาภแล้วก็การเงินเนี่ย
ถือว่าราศีกันเนี่ยมาแรงมาวินเลย
มาแรงที่สุดในสามอันดับนี้เลย

มีโอกาสที่จะได้ลาบแบบไม่คาดฝัน

แล้วได้มาเลยอย่างนี้เหรอ อ่าใช่ค่ะ
แต่ถ้าจะถามว่าจะได้ลาบก้อนใหญ่หรือลาบก้อนเล็ก
อันนี้ต้องดูที่ว่าคุณเคยทำบุญมาก่อนหรือเปล่า

ใช่ค่ะถ้าเมื่อก่อนเนี่ยคุณชอบทำบุญชอบไหว้พระ
ช่วยเหลือคนช่วยเหลือสัตว์ไม่อิจฉาคนอื่น
ส่งเสริมให้คนอื่นได้ดีเนี่ยอันนี้ไม่แน่

ใช่ค่ะไม่แน่ถ้าสมมติว่าชาวราศีกันเนี่ย
ถ้าทำบุญถ้าคุณรู้อยู่กับใจของคุณแล้วว่า

มีโอกาสนะมีโอกาสมากที่สุดเลยชาวราศีกัน

นะคะส่วนในเรื่องของการเงินโดยรวมเนี่ย

ก็ยังมีโอกาสที่จะได้ลาบจากการลงทุนแบบระยะยาวด้วย

เช่นถ้าสมมุติว่าในช่วงนี้ชาวราศีกันเนี่ยคิดว่า

แต่ว่าอาจจะต้องหวังแบบยาวนิดนึงระยะยาว
แต่จะลงทุนอะไรก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะ

ทุกการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงนะคะ
คุณผู้ชมคือไม่ว่าจะเป็นลงทุนระยะสั้นระยะยาวมันมีความเสี่ยงหมด
แต่ว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีของชาวราศีกันที่จะลงทุนในหลากหลายรูปแบบเลยใช่ไหมคะหมอไก่
ใช่ค่ะคือดวงดีทั้งแบบระยะสั้นด้วยแล้วก็แบบระยะยาวด้วย
ถ้าสมมุติเทียบเทียบความดวงดีของสามราศีนี้ราศีกันเนี่ยโอ้โหมาวินมาที่หนึ่งเลย
ดับหนึ่งเลยก็คือราศีกันที่ดวงดีมีเกณฑ์ว่าจะได้ลาบโชคใหญ่หรือก้อนใหญ่อะไรต่างแบบนี้เกิดขึ้น
แต่อีกสองราศีก็มีเกณฑ์ว่าคุณเนี่ยจะได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องน้อยใจไป
แต่ถามหน่อยว่าราศีกันอย่างนี้ค่ะเราจะมีวิธีการเสริมดวงเพิ่มเติมยังไงบ้าง นะคะ
ชาวราศีกันนะคะขอให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกอาหารการกิน

ใช่นะคะเป็นการบริจาคทุนอาหารกลางวันให้กับเด็กด้อยโอกาสก็ได้

ก็เด็กที่ด้อยโอกาสเนี่ยเขาก็มีอยู่เหมือนกันเราก็ต้องคอยทำบุญช่วยเหลืออย่างอาหารกลางคืน
เสื้อผ้าที่ต้องใส่เที่ยวค่าคอนโด
ค่ากระป๋องกระเป๋าแบนนงแบนเนม

จริงแล้วไม่ใช่อย่างที่คุณชนะทำอันนั้นคือไม่ใช่วิธีที่ถูก
แต่วิธีที่ดีก็คือการที่ไปทำบุญด้วยอาหารใช่ไหมคะ

อาหารกลางวันเด็กหรือว่าทำ

ว่าในช่วงนี้เราจะเอาของไปใส่ในตู้ปันสุกนี้ได้ไหมคะ?

อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีและแนะนำว่าสามารถทำได้ทุกราศีด้วยถูกไหมคะหมอ

ทุกวิธีที่หมอไก่แนะนำมาไม่ว่าจะเป็นทำบุญบ่อยทำบุญด้วยน้ำหรือว่าทำบุญด้วยอาหาร
ก็ทุกราศีสามารถทำได้เหมือนกัน
ราศีอื่นอย่างเราสองคนนี้ดูเงียบเหงาน้อยอกน้อยใจทำไงดีคะ เออราศีอื่นทำไงดี

ไหว้แค่ผ่านอย่างนี้ไม่ได้ต้องถวายน้ำด้วย
อันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายที่ทำได้ทุกคนแน่นอนนะคะ

ขอให้พรุ่งนี้ทุกคนโชคดี

ขอบคุณหมอไก่ครับ